วินรถจักรยานยนต์ขี่รถจักรยานยนต์ไปชน
หญิงอายุห้าสิบสองปีและขาไม่ดีด้วยนะคะ

แต่ไม่โทรแจ้งตำรวจไม่โทรแจ้งกู้ภัย
ลากเธอไปไว้ข้างทางจนเธอเสียชีวิตนะคะ

ก็คือบริเวณหน้าวัดกลางบางประกง
ถนนนี้คือถนนสุขุมวิทย์สายเก่าอำเภอบางปะกงค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้าน

ชาวบ้านเข้าไปพบร่างผู้หญิงอายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีค่ะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่ไหลทาง
บนถนนนี่มีรอยครูดล้มของรถจักรยานยนต์แล้วก็กองเลือดด้วย
สอบสวนนายอนุชิตสว่างจิตอายุสิบแปดปี

ขณะที่นายอนุชิตขี่รถจะไปตลาดช่วงเช้ามืด
มาเจอกับวินรถจักรยานยนต์เบอร์๑๔
เป็นผู้ชายอายุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี
แล้วก็กำลังลากร่างผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บเข้ามาไว้ที่ข้างทาง
ตัวเองพยายามถามผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นวินรถจักรยานยนต์
แต่คนนี้ไม่ตอบวินไม่ตอบ
หลังจากนั้นวางร่างหญิงที่ได้รับบาดเจ็บเอาไว้ไหลทาง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะคะ
ต่อมาตำรวจทราบว่าชายที่ขี่วินรถจักรยานยนต์ทราบชื่อแล้วชื่อว่านายจันเลิศสุข
อายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปี ขี่วินเบอร์ สิบ สี่ คิววัดบน คงคา ราม ยี่ห้อเดียวกันแหละ แอด้า น่าจะแอด้า
ขี่รถจักรยานยนต์มาชนหญิงคนนี้ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะเสียชีวิต
แต่ไม่ยอมแจ้งความกับตำรวจหรือกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
ซึ่งพบรองเท้าข้างซ้ายของนายจันทร์
คนที่เป็นวินตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจตามจากรองเท้าเพราะว่าเขาทำรองเท้าตกไว้หนึ่งข้างนี้นะคะ
ก่อนที่จะตามไปที่บ้านไปเจอรองเท้าข้างขวา

หลังเกิดเหตุในจันทร์เขากลับมาที่บ้าน
จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะคะ
ระหว่างที่กู้ภัยกำลังจะนำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางปะกงค่ะ
ช่วงนั้นเองนายอำนวยปานอี่เม้งอายุห้าสิบห้าปี
ซ้อนรถจักรยานยนต์เพื่อนบ้าน
เขาบอกว่าเขาออกมาตามหาพันรยาขาไม่ค่อยดี
ต้องเดินกระโผกกระเพกไปซื้อของมาขายที่ตลาด
เขามาเห็นเหตุการณ์นี้พอดีก็เลยขอดูหน้าคนที่
ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิตพอเห็นหน้าเท่านั้นแหละค่ะ
เป็นภรรยาของตัวเองชื่อว่านางบานเย็นปานอี่เม้งอายุห้าสิบสองปี
แล้วก็ร้องไห้โฮออกมา
จากนั้นเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่านางบานเย็นไม่มีเงิน
ที่จะนั่งวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเพื่อไปซื้อของมาขาย
ทำให้ต้องเดินออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดแบบนี้ทุกวันเลย
แต่ว่าวันนี้ที่ออกตามหาเพราะออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด
ยังไม่กลับมาเลยนะคะฟังเสียงสามีผู้เสียชีวิตค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้นะคะวินรถจักรยานยนต์ที่ชื่อว่านายจันทร์
เข้ามอบตัวกับสภ.บางปะกงแล้ว
ซึ่งให้การว่ามองไม่เห็นผู้ตาย
ขณะที่เดินข้ามถนนทำให้ตัวเองชนเข้าไป

รถตัวเองก็เสียหลักล้มได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะ
แต่ที่ทำลงไปที่หนีไปเนี่ย
คือเริ่มแรกก็คือการลากร่างของ นางบานเย็นเนี่ย

และหลังจากนั้นก็รีบขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไปตั้งหลัก
หลังจากนี้นะคะมีการเจรจากับญาติของผู้เสียชีวิตแล้ว
แต่ว่าจะคุยกันรายละเอียดอีกครั้งหลังงานศพเสร็จ
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในงานศพช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
ญาติเคลื่อนย้ายศพของนางบานเย็นกลับบ้านที่ชัยภูมินะคะ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดก่อนจะเดินทางไปรับนายอำนวยปานอีเม้ง
อายุห้าสิบห้าปีให้กลับไปที่งานศพด้วย
แต่ปรากฏว่านายอำนวยเสียใจอย่างหนักค่ะ
ดื่มเหล้าเมาพูดไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
แล้วก็พยายามจะเปิดโรงศพเอาร่างพันรยาของตัวเองออกมาจากโรง
ทำให้ต้องนำตัวนายอำนวยลงจากรถแล้วให้กลับบ้านกับญาติแทน
ก่อนที่จะให้ญาติมาจุดทูปเชิญวิญญาณของนางบรรเย็นกลับบ้านเกิดค่ะ